ส่วนเหตุการณ์นี้ก็กำลังไล่ติดตามตัวคนร้ายอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สงขลาค่ะนะฮะย้อนไปก่อนนะฮะ
ย้อนไปเมื่อเช้ามืดนะครับตีห้าของเมื่อวานนี้นะครับ
ส่วนวันนี้เราตามให้นะครับนี่คือที่เกิดเหตุนะครับ
ตรงจุดนี้นะฮะนายเจริญนวลเจริญนี่คือผู้ตายนะครับ
อายุสี่สิบหกปีเขาเสียชีวิตอยู่บนขนำนะฮะ
ที่บ้านในพื้นที่ตะบนธรรมนบอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลานะครับ
ตีห้าเมื่อวาน คือจากคำบอกเล่าของชาวบ้านในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
คือเมื่อเที่ยงคืนของคืนวันก่อนนะฮะก่อนจะเกิดเหตุนะครับ
เห็นผู้ชายวัยกลางคนขับรถมาจอดที่หน้าบ้านหลังที่เกิดเหตุ
แต่ไม่รู้ว่ามีใครบ้างคาดว่าจะมาคุยกันมาตกลงอะไรกันยังไงหรือเปล่า
อาจจะมีความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ฝ่ายที่มาก็เลยลงมือใช้ปืนยิงนายเจริญจนเสียชีวิตแล้วก็ขับรถหลบหนีไปนะครับ
ที่ตัวของนายเจริญเนี่ยที่ศพเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
พบว่ามีปืนสิบเอ็ดมมเหน็บอยู่ที่เอวของนายเจริญนะครับ
แต่ยังไม่ได้ใช้งานนะฮะนี่เป็นหลักฐานทั้งหมดในที่เกิดเหตุนะครับ
ตำรวจจะต้องไปไล่ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะฮะเพราะว่าถือว่าโหดเยี่ยมนะครับ
ได้คุยกับภรรยาของนายเจริญที่เสียชีวิตนะครับ
ชื่อว่านางรัตนาอายุสี่สิบเจ็ดปี นางรัตนาบอกว่า
ตอนที่เกิดเหตุในคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเธอนอนหลับอยู่ในบ้าน
นายเจริญสามีนั่งดื่มสังสรรค์อยู่กับเพื่อนที่หน้าบ้าน
ซึ่งเปิดเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะฮะ
พอดึกแล้วเนี่ยสามีก็ไปต่อกับเพื่อนอีกนะครับ
จนประมาณตีหนึ่งเธอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งถึงสองนัด
แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะฮะเพราะว่าคืนเมื่อวานนี้
ก่อนจะถึงรุ่งเช้าเนี่ยเป็นคืนวันไหว้พอดีตรุษจีนนะฮะ
เธอก็คิดว่าเอ๊ะเป็นประทัดตรุษจีนหรือเปล่านะครับ
จนเช้านะฮะจะออกไปทำงาน ก็ไม่เห็นสามีในบ้าน
ยังคิดว่าเออสงสัยหลับอะสงสัยเมาแล้วละเมาแล้วก็ไปหลับอยู่ตรงขนำอีกแล้วนะฮะ
ก็เลยเดินไปดูไปดูเนี่ยอยู่จริงแต่ในสภาพถูกยิงเสียชีวิต
ก็เลยแจ้งตำรวจนะฮะให้มาตรวจสอบ
เรื่องการถูกยิงเสียชีวิตของสามีนะครับ
ภรรยาบอกว่าก็ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ
จากสามีไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากฝากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ส่วนชาวบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ
บอกว่าปกติแล้วนายเจริญผู้ตายเนี่ยเป็นคนนิสัยดีนะครับ
แล้วก็รู้จักคนเยอะแต่ก็อาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อน

บางครั้งก็ชอบยิงปืนขึ้นฟ้าแต่ก็ไม่เคยไปทำร้ายใคร
ก็เลยคิดว่าประเด็นนี้หรือเปล่านะฮะที่จะไปสร้างความไม่พอใจให้กับคนที่เขาอาจจะไม่พอใจ
นะก็เลยมายิงจนเสียชีวิต
ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกว่าช่วงเที่ยงคืนของคืนวันเกิดเหตุนะครับ เห็นผู้ชายคนนึงน่าจะเป็นลักษณะวัยกลางคนขับรถเข้ามาจอดที่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุ

ไม่รู้ว่ามีใครอะไรยังไงแล้วก็มาตกลงมาพูดคุยอะไรยังไงกัน
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามาตกลงอะไรกันไม่ได้แล้วเกิดความขัดแย้งกัน
อีกฝ่ายก็เลยลงมือก่อเหตุก่อนนะฮะเพราะว่าผู้ตายเองเขาก็พกปืนเหน็บอยู่ที่เอว
แต่ไม่ได้เอาออกมาใช้นะครับตำรวจสพสิงหานครนะครับยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
เดี๋ยวต้องไปไล่สืบสวนขยายผลต่อนะฮะเรื่องของสาเหตุของการลงมือมายิงกันตายแบบนี้นะครับ